รอบนี้โควิดชีวิตต้องสู้จริงจริงสู้ขนาดไหนมีคุณแม่ลูกสี่คุณแม่ลูกสี่ต้องหาเงินสู้ชีวิตแล้วไปมามีน้องคนนึงชื่อน้องดีใจแปดขวบเองน้องดีใจแปดขวบช่วยคุณแม่ทำมาหากินน่ารักมากไปเจอน้องได้ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่ที่แยกไฟแดงแม่เหี่ยแม่เหี่ยก็คือตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชีย
แล้วกลางถนนนะฮะทุกครั้งที่ติดไฟแดงน้องดีใจชื่อน้องเขานะน้องดีใจหรือเด็กหญิงพิมนภาทองขันนาคดีใจอายุเท่าไหร่แปดขวบแปดขวบช่วยคุณแม่ทำมาหากินและแปดขวบปสามเองน้องอยู่โรงเรียนวัดป่าแดดส่วนคุณแม่ก็คือคุณแม่ชยาดามงคลชูชื่นอายุสามสิบปีแม่บอกแม่ต้องทำทำคืออะไรฮะต้องสู้ชีวิตเพราะว่าเมื่อ

ซื้อของคุณแม่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือคุณแม่ให้มีรายได้เดี๋ยวฟังคุณแม่ชยาดา
เราไม่รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นให้เปลี่ยนเป็นการช่วยอุดหนุนถึงแม้เราได้กำไรห้าบาทมันก็คือเงินสิบบาทก็คือเงินทุก บาทก็คือเงิน เราไม่ได้หวังว่า ทุกคนต้องมาขายของทุกคนคือคนมารับบริจาคมันไม่ใช่นะคะ ไม่เราและเราก็ไม่ใช่คนขอทานหรือว่าอะไรเรามีมือมีแขนอืม อืมอืมมีขาเรามาหาเงินด้วยความสุจริตอยากให้ทุกคนมองเราแบบว่า
มาช่วยคุณแม่ขายของรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างช่วยคุณแม่เวลาไปขายนะ
ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่อะไรบ้าง

ถือป้ายค่ะ

อยากแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ น่ารัก
มากน้องดีใจปสาม แปดขวบ

มีลูกสี่คนมีคนโตอายุสิบเอ็ดขวบ

คุณแม่ชาดาดาก็บอกแล้วว่างานนี้อย่ามาดราม่านะ
ไม่ได้มีความต้องการจะมาขอรับบริจาค

ถ้าหากใครเห็นใจน้องหรือสนใจอย่างนี้
ช่วยอุดหนุนกันได้ที่สี่แยกไฟแดงแม่เหียจังหวัดเชียงใหม่ครับ